สถานการณ์โควิดช่วงนี้จะซาซาลงไปบ้าง
แต่บอกเลยว่างานคอนเสิร์ตเนี่ยหยุดกันไปแบบยาวเลยนะ
ส่งผลกระทบต่อศิลปินหลายคนแต่ไม่ใช่กับหนุ่มคนนี้ค่ะ

ต้องบอกว่างานรายการของเขาเนี่ยมีเพียบเลย
ดวงดีได้เล่นละครเรื่องเทพธิดาปาระ
ของผู้จัดละครคนเก่งคุณกรอบสุจารุจินดา
ซึ่งก็ได้รับบทเป็นพระเอกคู่ที่สองครั้งแรกด้วยนะคะ
งานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ก็ปกติเคยแต่รับเชิญครับผม

เป็นพระเอกด้วยก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ตื่นเต้นครับ
ปังนะช่วงนี้นะส่วนใกล้จะถึงวันที่นักเสี่ยงโชครอคอย
หนุ่มแซคเขาก็มีเลขเด็ดมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
จากการไปถ่ายรายการและทำบุญที่วัดเกินกระถิ่นอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
แต่จะเป็นเลขอะไรนั้นไปฟังจากปากเจ้าตัวเอาละกันค่ะ
ก็ไปถ่ายรายการนี่แหละครับเกี่ยวกับ วัดเกี่ยวกับพระเกจิดังนะครับที่ลบบุรีครับผม
ที่อำเภอบ้านหมี่นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับผม
ได้มาไปดูในอ่างน้ำมนต์ครับผมเห็นเป็นเลขแปดกับเลขสามนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ซื้อลอตเตอรี่ถูกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ?
ไม่เคยครับแต่นานก็ซื้อทีครับผม
บางครั้งเวลาที่มีคอนเสิร์ตอย่างนี้ครับ
แฟนคลับก็ซื้อมาให้ใบ๒ใบบ้างอะไรประมาณนี้ครับ